ไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่

หลายคนมาแก้บนแล้วก็ขอโชคขอลาบกัน

ถ้าเกิดว่าใกล้ถึงงวดที่ออกรางวัล
แล้วเราไม่พาไปเดี๋ยวคุณผู้ชมงอน

เรานี่แหละเราอยากเล่า อยากเล่านะคะวัดไผ่แขกอำ
เมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับดูบรรยากาศพ่อขุนช้างเป็นไง
ช้างมหาเศรษฐี ขุนช้างทองเต็มตัวนี่นะคะหลายคนที่เขามาที่นี่เขาก็หวังว่าจะมาขอโชคขอลาบจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณนี่แหละ
จากนั้นไปช่วยกันคุยเรื่องอ่างน้ำมนต์
คุณว่าพี่เขาคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เออเธอเธอเธอ

เออไม่ได้คุยเรื่องอ่างน้ำมนต์เหรอครับ คุณคิดว่าเขาคุยเรื่องอะไรอะ เออกระเป๋ายี่ห้อนี้นะจำได้ คุยเรื่องกระเป๋าอะ ไปเที่ยว
ไปเรื่อยเขาคุยกันเรื่องอะไรเนี่ย เขาก็คุยกันเรื่องอ่างน้ำมนต์นี่แหละคุณเพราะว่าอ่างน้ำมนต์ที่นี่เนี่ยเขาฮอตฮิตมากนะคะนอกจากนั้นก็มีเซีย
คุณพี่โอ้ยคุณพี่สงสารโอ๊ยออกมาหมด เริ่มใหม่ อ้าวตายแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตัดมาให้ดูนะคะเซียมซีที่เขย่าได้เขาบอกอะไรรู้ไหม มันบังเอิญอะบังเอิญบังเอิญไปตรงกับอะไรรู้ไหม ยังไง อะไร
อ่างน้ำมนต์เรื่องที่เขาคุยกันเมื่อกี้ เรื่องที่เขาคุยชี้กันอะมันดันบังเอิญอะไรขนาดนั้น นั่นเด็
เสริมสิริมงคลเสริมเส้นวาสนานะ

เขาก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่อลงเจิมที่ฝ่ามือนะครับ
แต่ต้องรอรับบัตรคิวกันล่วงหน้านะ

นี่คุณดูนะนอกจากลงฝ่ามือแล้วก็จะมีการลงหน้าหน้าท้อง

อย่างคุณประสานคลองกระเชงนะคะ

เอาเครื่องดื่มห้าแพ็ค

กับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี

มาลงฝ่ามือเศรษฐีไปแล้วครับ
แล้วก็ขอโชคขอลาบกับพ่อขุนช้างไปแล้ว

เป็นแสนเลยเหรอเออแสนกว่าบาทเขาว่าอย่างนี้
ครั้งนี้กลับมาเนี่ยไม่ได้มาแก้บนอย่างเดียว

น้องใบตอง
เอ้า ก็จริงอันนี้บอกไว้
เปิดปุ๊บแล้วฝามีค่าอย่าทิ้ง

นี่แหละกลับไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อว่ากันแบบนี้เลยแหละ
คนเขาก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปแหละ
ว่าที่ฝาเครื่องดื่มนี้มันมีความหมายนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่า

จะดูตรงนั้นดูตรงนี้ไม่ได้ดูแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะ
ดูมากมายหลายจุดกะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่มันโดนจิตโดนใจ
อันนี้นี่เขย่านี่ก็ดูเหมือนกันนะ
ใช่ไหมมันมีหลายที่แล้วแต่ความเชื่อที่แตกต่าง
ซึ่งจะเป็นไปตามนั้นหรือ เปล่า ไม่มี ใครรู้ หรอกครับ อัน นี้เขย่าออก มาแล้วเนี่ยจริง
ใช่ไหมมันเป็นแค่เรื่องความเชื่อ
แต่ถ้าไปขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอันนี้เนี่ย
กลับมาต้องตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองด้วยนะครับ
ไหนก็ไปเจอไม้เจอมือที่สุพรรณ